คดีนี้เป็นคดีที่มีการ

มีการดำเนินคดีมาในหลายข้อหานะครับ
แล้วก็มีการ ส่งเอกสาร
มีการสั่งสั่งสอบเพิ่มเติมโดยสำนักงานอัยการ
นะครับแล้วก็มีการประสานข้อมูลกัน
ระหว่างหน่วยงานก็เป็นไปตามช่องทางตามปกติ
ครับ คนนี้สุดท้ายแล้วนะครับ
ประมาณเดือนมิถุนายนจริงๆแล้วนะฮะแล้วก็ได้รับคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้อง
คดีนะครับโดยเป็นหนังสือที่มาจากสำนักงานอัยการ พิเศษฝ่ายคดีอาญา
กรุงเทพใต้หนึ่งนะครับที่นำเรียนแล้วว่าช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ
โดยได้แจ้งคำสั่งนะครับไม่ไม่ฟ้องนะครับเห็นควรมีคำสั่งไม่ฟ้อง
นายวรยุทธ์ในข้อหานะครับข้อหาสุดท้ายก็คือข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ
มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ คราวนี้เมื่อเราได้รับคำสั่งแล้ว
ก็มีการพิจารณาในส่วนของฝ่ายกฎหมายว่าเราจะมีความเห็นอย่างไรในในเรื่องนี้นะครับ
ก็ได้มีการพิจารณาในในภาพรวมแล้วจึงมีความเห็นพ้องตาม พนักงานอัยการนะครับ
จึงเป็นที่มาของมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี
คุณวรยุทธ์ในส่วนของมาตราตรงนี้เองนะครับเมื่อมีการสั่งเมื่อ
เมื่อมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ
ในส่วนของการดำเนินการของพนักงานสอบสวนนะครับก็ต้องดำเนินการตาม
ปวิอาญาที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือในส่วนของในเรื่องของการถอน
หมายจับก็ดีนะครับในส่วนของการดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนตาม
ปกตินะครับรวมถึงในเรื่องของการดำเนินการประสานไปยัง
องค์การตำรวจสากลในเรื่องของการ ดำเนินการในส่วนของการถอนหมายในส่วนของอินเตอร์โพล
ด้วยครับ ก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมนะครับ
จึงต้องดำเนินการในส่วนของการถอนหมายในทั้งสองส่วนนี้ครับ
เป็นการดำเนินการของทางพนักงานสอบสวนที่นำเรียนนะครับว่าเราได้รับในเรื่องของคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องมาประมาณช่วง
มิถุนายนแล้วก็เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนมาตามตามปกติครับในเรื่องของการถอนหมายก็ดีในเรื่องของการประสานงานไปยังองค์การตำรวจสากลนะครับ
ผมอย่างนี้นะครับในเรื่องเหตุผลคงคงไม่สามารถไปก้าวล่วงได้เรื่องกับเป็นการพิจารณาแต่นำเรียนว่าในเรื่องของการ
จะมีความเห็นแย้งหรือไม่แย้งนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะคดีนี้คดีเดียวนะ
ถ้าท่านไปดูมันเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนตามปกตินะครับ
ในหลายคดีทางตำรวจก็มีความเห็นแย้งไปนะครับ
ในหลายคดีก็มีความเห็นไม่แย้งก็คือยืนตามพนักงานอัยการไปนะครับ
ก็คงจะเป็นการพิจารณาตามพยานหลักฐานนะครับ
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของสองมาตรฐานนะครับ
ท่านย้อนไปดูแล้วในการ ดำเนินคดีนะครับการ
ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับ
มันมีการตรวจสอบการถ่วงดุลระหว่างอัยการตำรวจและศาลชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
แล้วขั้นตอนก็คือว่าเมื่อมีการส่งความเห็นไปเพิ่มเติม
ตามที่พนักงานอัยการได้สั่งการแล้วก็ดำเนินการตามนั้นครับ
ผมผมเพิ่งตอบแบบนี้นะครับถ้าท่านถามท่านควรจะถามในคดีอื่นด้วยนะครับ
ที่แย้งหรือไม่แย้งในอดีตด้วยซ้ำไป นะครับผมอยากจะบอกว่าในการดำเนินคดีนะครับ
ผู้ที่มีความบกพร่องในเรื่องนี้ในอดีต ก็มีการดำเนินการทางวินัยเสร็จสิ้นไปนานแล้วด้วยซ้ำไป
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดควรจะพูดให้หมดตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ใช่มาบอกแบบนี้
ผมพูดด้วยความเป็นกลางว่าในการพิจารณาคดีนะครับมันมีขั้นมีตอนอยู่
การแย้งหรือไม่แย้งนะครับดูที่พยานหลักฐานไม่ได้ทำตามกระแสสังคมเป็นหลัก
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปดูแล้วว่าท่านท่านควรจะถามต่อแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นนะครับ มีการถูกดำเนินคดีทางวินัยนะฮะในบางส่วน
วนครับ ก็ต้องถามพนักงานสอบสวนคงมีเหตุผลการกล่าวหานะครับการกล่าวหามันมีหลักฐานอาจจะในบางส่วนนะครับถ้ามีพยานหลักฐานเพิ่มขึ้นมาใหม่
นะครับมันก็คงจะไปตัดสิทธิ์ในเรื่องของการ มีความเห็นทางคดีไม่ได้
แล้วก็มีการกลั่นกรองโดยพนักงานอัยการนะครับมาทุกขั้นทุกตอน
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการสอบสวนนะครับ

แม้ทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอง
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศเอง

นะครับแล้วก็คงจะไม่ได้ตัดสิทธิ์กับทางตัวผู้เสียหายเอง
ที่จะไปยื่นฟ้องร้องคดีเองตามกฎหมายอยู่แล้วครับ

เป็นตามช่องทางของฝ่ายกฎหมาย
มันมีมันมีขั้นตอนมีอะไรของมันอยู่แล้วครับ
คือเราเราก็เสียใจกับความสูญเสียหรือว่าการบาดเจ็บของเจ้าที่ทุกรายอยู่แล้วนะครับ คงไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คงต้องมีการจับและดำเนินคดีแล้วก็มีการป้องกันให้ดีกว่านี้
นะครับ ทุกความสูญเสียเรารู้สึกสูญเสียด้วยรู้สึกเจ็บปวดด้วยนะครับ
แต่อยากจะเรียนว่าในการดำเนินคดีนะครับ
มันเป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ แล้วทุกอย่างนั้นมันมีขั้นมีตอน
มันมีการตรวจสอบถ่วงดุลจากทุกหน่วยงานอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญเลย
ผมเชื่อว่าคดีนี้เองมันเป็นมหากาพย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ที่นำเรียนแล้วว่าผู้ที่บกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้
ก็ได้รับการเขาเรียกว่าลงโทษในเรื่องของในส่วนของการดำเนินการทางวินัยมาอยู่แล้วนะครับ
ในเรื่องของการเข้าข้างทำสำนวนนะครับ
เปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบมาโดยตลอดนะครับ ถ้าท่านลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
การสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องในข้อหาใดมันมีเหตุผลมันมีความจำเป็นมันมีพยานหลักฐานที่ support อยู่แล้วนะครับ
และในระหว่างทางตั้งแต่ปี ห้าร้อยห้าสิบห้า เอง อะไรที่ดูแล้วยังคาใจกับสังคมอยู่ ผมเชื่อว่ามีการดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ทดสอบ แล้วก็มีการดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
จนมาถึงเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้นี่เองนะฮะ

ในผู้ต้องหาที่สองนะครับ ครับ
ในเรื่องในเรื่องนี้เดี๋ยวขออนุญาตนี้นะครับ คือเอาตอนที่แจ้งมาเนี่ยครับตอนที่ได้รับทราบคือเราได้รับทราบคำสั่งเด็ด
ขาดไม่ฟ้องคดีในส่วนของของคุณ บอสนะครับ
ก็จะดำเนินการไปตามขั้นตอนตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับ
ในในเรื่องในเรื่องอะไรฮะในเรื่องที่มีการแย้งว่าในส่วนของในส่วนของผู้ตายใช่ไหมครับ ครับ ในส่วนของผู้ตายที่เอ่อล้ำเส้นเข้าไปแล้วฮะ

เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว

ถ้ามีความเห็นเด็ดขาดสั่งไม่ฟ้องแล้ว
ก็คงต้องดำเนินการ ถอนหมายจับตามมาตรา
ร้อยสี่สิบหกไปนะครับก็เป็น เอ่อ
ก็คือ ใช่ครับถูกครับ

คือเดิมเราไปกล่าวหาเขานะครับ แล้วก็เราก็ออกหมายจับ
ครับแล้วก็ประสานตำรวจสากลขอออกหมายจับมีหมายจับนะครับแต่
สุดท้ายแล้วถ้ามีการมีได้รับคำสั่งเด็ดขาดสั่งไม่ฟ้อง
ก็ต้องกลับมาคือกรอกลับให้เป็นลักษณะเป็นเป็นความบริสุทธิ์นะครับก็คือเป็นขั้นตอนเขาอยู่แล้วพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการประสานไปยังศาลเพื่อขอถอน

ตำรวจสากลเพื่อที่จะถอนหมายแดงนะครับ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนด้วยครับ ดำเนินการอยู่ครับ

ก็ก็เสร็จเสร็จเสร็จ ผมตอบไม่ได้ครับเสร็จเมื่อไหร่ก็คงเมื่อนั้นนะครับ

ครับ ไม่ทราบคุณทราบไหมล่ะ
เคยครับ ก็

พยายามประสานอยู่นะครับว่ามีที่อยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ มาไม่ไม่
ตอบไปหลายครั้งแล้วว่าในการขอความร่วมมือมันไม่ได้ขึ้นกับคนที่ขอ
ตามผู้ต้องหาทุกคดีเหมือนกันครับ
ตอนนี้ยังไม่ทราบครับก็ทราบแต่เรื่องนี้แหละครับ
ก็เตรียมเรื่องตอบนักข่าวนี้แหละครับ

ว่าเราอย่าไปสร้างในในเรื่องของวาทกรรมลักษณะอะไรแบบนี้นะครับ
ผมว่ามันไม่ได้มีใครกระทำความผิดก็ก็ผิดอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเท่านั้น
ผมคิดว่าต้องแยกเป็นเรื่องๆนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งเรื่องนี้ผู้สูญเสียคือตำรวจนะ
ว่าเราต้องเสียใจ เหมือนกันนั่นแหละครับ

แต่กระบวนการดำเนินการเรื่องกระบวนการสอบสวน มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการตาม
กฎหมายพนักงานสอบสวนดำเนินการใครบกพร่องไงก็ว่ากันไป นะครับ
ในส่วนนั้นนะครับแล้วกระบวนการก็ดูขั้นตอนตั้งหลายปี
วันนี้ท่านรองโฆษกมาชี้แจงถึงกระบวนการของกฎหมาย เมื่ออัยการสั่ง
ไม่ฟ้อง ใช่ไหมครับแล้วระหว่างทางเส้นนั้นพนักงานสอบสวนแจ้งไปเนี้ย
แล้วกระบวนการต่อจากนั้นก็คือ ทางสำนักงานชาติโดยคณะกรรมการบอกว่า
เห็นพ้องตามจบแค่นั้นเอง แต่ไปวิเคราะห์อื่นๆว่าถามว่าคุกไปขังใคร
ผมว่าไม่ใช่หรอก กฎหมายต้องเป็นกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คือผู้สูญเสียด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นประเด็นหลักสำคัญหลักกฎหมายต้องอยู่ครับ
การลงโทษต้องเป็นไปตามหลักฐานพยานที่มีอยู่ และเรื่องนี้สามารถที่จะ
ดำเนินการฟ้องร้องได้ถ้ามีข้อมูลใหม่นะครับ
เช่นทางญาติผู้เสียหายอะไรต่างเหล่านั้น มีข้อมูลใหม่เพียงพอ
ก็สามารถฟ้องเองได้อีก กฎหมายบ้านเรามีช่องหลายช่องทางครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากให้เข้าใจถึงกระบวนการของการอธิบายเรื่องการดำเนินการของแต่ละส่วน
ถ้าเข้าส่วนนี้ไม่ได้ก็มีส่วนนี้อีกนะครับเท่านั้นเองครับ
โดยหลักอย่าลืมนะครับผู้สูญเสียในเรื่องนี้คือตำรวจนะครับ
ถามว่าตำรวจเสียใจมันก็ต้องเสียใจสิครับ นะครับ
อันนี้อันนี้เป็นหลักนะครับครับต้องขออนุญาตนะครับว่า
เพราะฉะนั้นประเด็นอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องก้าวล่วง
แม้แต่ความเห็นของแต่ละส่วนราชการเขาแต่ละท่านก็มีส่วนราชการ
มีความเห็นของแต่ละส่วนเหมือนกันครับ อ่าการทำงานของ
คณะกรรมการที่เห็นเรื่องมีความเห็นแย้งนั้นก็คงอาจจะเห็น
ลักษณะของพยานหลักฐานที่มีอยู่เท่านั้นเองครับผมคิดว่า
แต่ว่าถ้ามีข้อมูลใหม่ต่างๆก็ดำเนินการไปตามระบบ
ตามปวิอาญาได้อยู่แล้วครับครับ